ตามกันต่อสำหรับคดีที่เกิดขึ้นที่สระแก้วเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ สามสิบ กันยายน
เป็นคดีที่เสียเจ้าของปั๊มน้ำมันถูกยิงเสียชีวิต
แล้วก็ภรรยาเนี่ยถูกยิงบาดเจ็บสาหัสด้วยล่าสุดตำรวจตามเจอรถต้องสงสัยแล้ว
แล้วก็ตอนนี้กำลังเค้นตรวจสอบกันอยู่นะคะพลตำรวจตรีสุรจิตชิงนวรรณ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสะแก้ว เปิดเผยถึงความคืบหน้ากรณีมีคนร้าย
บุกยิงนายประชาวรทัศน์วัยห้าสิบสองปีเสียชีวิตและนางปาลิตาวัยห้าสิบปี
รุ่งเรืองในพื้นที่ตำบลสะแก้วอำเภอเมืองสะแก้วนะคะ
โดยบอกว่าหลังจากที่ชุดคลี่คลายคดีนี้
ซึ่งก็ประกอบไปด้วยชุดชุดสืบสวนตำรวจภูทรภาคสอง
ชุดสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดสะแก้วแล้วก็ชุดสอบสวนเนี่ย
นำกำลังลงพื้นที่หาพยานหลักฐานอย่างต่อเนื่อง
ล่าสุดตรวจสอบกล้องวงจรปิด สามถึงสี่ จุดใกล้กับจุดเกิดเหตุ
ก็ไปเจอกับรถจักรยานยนต์ต้องสงสัยหนึ่งคันค่ะ
ไปติดตามรถคันดังกล่าวแล้วก็เจ้าของรถมาสอบปากคำแล้ว
ส่งให้ชุดพิสูจน์หลักฐานตรวจสอบลายนิ้วมือแฝง
เพื่อหาหลักฐานว่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้หรือเปล่า
พลตำรวจตรีสุรจิตบอกนะคะว่า
คดีนี้ถือว่าคืบหน้าไปมากแล้วกว่าร้อยละห้าสิบ
มีการสอบปากคำพยานทั้งคนในครอบครัวญาติพี่น้อง

โดยเฉพาะลูกสาวของผู้ตายก็คือนางสาวปัธมาพรวรทัศน์
ให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนเพิ่มเติมว่า
บางทีปมสังหารอาจจะมาจากปัญหาข้อพิพาท

เพราะว่ามีการซื้อขายกันก่อนหน้านี้ในราคา ห้า ล้านบาท
แต่ตำรวจก็บอกว่ายังไม่ได้ตัดประเด็นอื่นทิ้งไป
สำหรับศพของนายประชาตอนนี้เก็บรักษาเอาไว้ที่โรงพยาบาล

เพราะว่าทางญาติเนี่ยจะรอจนกว่าจับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้ซะก่อน